มาตามกันต่อนะคะจากกรณีที่มีคนไปวิ่งออกกำลังกาย
ที่สวนสาธารณะในจังหวัดนนทบุรี
แล้วปรากฏว่าถูกวางยาใส่ในขวดน้ำดื่ม
ทำให้มีอาการวิงเวียนศีรษะแล้วก็หมดสติ
หลังจากที่เรื่องนี้ปรากฏเป็นข่าวก็พบว่ามีผู้เสียหายหลายรายเลยนะคะ
โดยตำรวจบอกว่าตอนนี้พอจะทราบเบาะแสของคนร้ายแล้วค่ะ

หลังผลตรวจทางห้องแล็บอิสระออกมาว่า
ในขวดน้ำดื่มที่ถูกเจาะรูของนายวิโรธไสระบาท

ที่ไปวิ่งออกกำลังกายที่สวนสาธารณะ

พบสารไซลาซีนยาสลบที่ใช้กับสัตว์ผสมอยู่ในน้ำดื่มจริง
โดยก่อนหน้านี้นายวิโรธได้ออกมาโพสต์เตือนว่า
หลังดื่มน้ำมีอาการหายใจติดขัด
เห็นภาพหมุนลิ้นแข็งพูดไม่ชัดจนหมดสติ
ต้องนอนโรงพยาบาลถึง สองสาม วัน
จึงเข้าแจ้งความไว้ที่สพรัฐนาธิเบศ
ด้านอาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์หรืออาจารย์ออส
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
จึงยืนยันได้ว่ามีความเป็นไปได้ที่นักวิ่งถูกวางยา

ไซลาซีนเนี่ยเมื่อปีห้าหกองค์การอาหารและยา
ก็ประกาศเป็นยาควบคุมนะครับโดยที่สัตวแพทย์
ที่จะใช้ต้องขออนุญาตก่อน
แล้วก็ไม่อนุญาตให้ประชาชนทั่วไปถือครอง
แต่ว่าโทษค่อนข้างเบาก็คือโทษปรับนะครับ

ที่ ขวดน้ำ ที่เป็นพยานวัตถุเนี่ย
ก็คือผู้เสียหายไปจับแล้วก็ ถือไปเยอะแยะเลย
เลยไม่มีโอกาสที่กองพิสูจน์หลักฐาน
จะเข้าตรวจสอบลายนิ้วมือแฝงของคนร้าย
เหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ยังเกิดขึ้นกับเหยื่ออีกราย
ซึ่งไปวิ่งที่สวนสาธารณะเดียวกัน
โดยนายพงศักดิ์พ่อของผู้เสียหายรายนี้
เล่าว่าเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา
ลูกชายไปออกกำลังกายตามปกติ
แล้วซื้อน้ำจากร้านค้าแถวนั้นไปวางไว้
พอออกกำลังกายเสร็จก็มาหยิบน้ำไปดื่มจนหมดขวด

มึนศีรษะเลยรีบโทรศัพท์ไปหาแม่
ระหว่างนั้นมีพลเมืองดีช่วยพยุงไปที่รถ

ซึ่งมีร่องรอยถูกลื้อค้นเล็กน้อย
เมื่อครอบครัวมาพบจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ลูกชายเขาโทรมาบอกบอกแม่ แม่ที่บ้านว่าเออเขาทำไมรู้สึกว่า ไม่ค่อยมีมีมีแรงอะแล้วทำไมมึนๆอะไรแบบเนี้ย ให้ให้ให้ให้พ่อขับรถมามาดูหน่อยอะไรแบบนี้ผมก็เลยขับรถไปดูเขาตาเขาลอยๆแต่พอรู้สึกตัวนิดๆแต่ว่าเขาไม่มีแรงไง แล้วผมจะเอาเขาออกจากรถเพื่อจะขับรถ ไปส่งเขาที่โรงพยาบาลก็เอาเอาเอาเขาไม่ไหวเพราะเขาตัวใหญ่
ด้านกองช่างเทศบาลนครนนทบุรี
ได้ติดป้ายให้พกขวดน้ำติดตัว
เพื่อเตือนให้ผู้ใช้บริการระมัดระวังตัวมากขึ้น
ขณะที่ชุดสืบสวนสพรัฐนาธิเบศ
ลงพื้นที่เก็บข้อมูลพร้อมระบุว่า

แต่ยังต้องรอเปรียบเทียบข้อมูลเพิ่มเติม

เบื้องต้นสันนิษฐานว่าเป็นการกระทำเพื่อประสงค์ต่อทรัพย์
แต่ก็ยังไม่ตัดประเด็นเรื่องของการกระทำของคนป่วยทางจิต

ได้ประสานกระทรวงสาธารณสุขเพื่อตรวจสอบแล้ว
คาดว่าเอาผิดคนร้ายได้อย่างแน่นอน